คือคนเล่นเยอะไหม ก็เยอะอะ มัน
มัน คนคนชอบเล่นนะมันเล่นบางที
อันนี้ฝั่งนู้นเขาเลิกยังไม่รู้ ผมไม่แน่ใจ อื ม
ห้าคนสิบคนเอามา เออ อ๋อแบบขอกันมากกว่า

ได้มันได้อยู่แล้ว อืม

โต๊ะแรกโต๊ะนั้นที่เลิกไปเขาสู้ไม่ไหวเขาขอสามสองแสนหรือสามแสน
ต่อเดือน ไรโตขอแปดหมื่น ครับ คือ

สองโมงเช้า มันมีมานานแล้วอย่างลุงเนี่ย มันมีไอ้ไอ้นานมันนานไม่มีปิดปิดไป
เปิดเลย โอ้ยมัน ดึกดำบรรพ์แล้ว อืม แต่ ดึกดำบรรพ์แล้วแต่ก็มีที่นี่แหละ
ที่เดียว เออ คือคนเล่นเยอะไหม ก็เยอะอะครับ มันมัน คนคนชอบเล่น
นะมันเล่นบางทีมันมีอยู่สองสามบอลฝั่งโน้นนะนี่ฝั่งโน้นเขาเลิกยังไม่รู้
ผมไม่แน่ใจ แต่ วังน้อยอะ ไอ้ซอยห้า ม สองสามอ่า
ครับ ซอยห้าซอยสามพยอมมาก่อนเนี่ยมีอยู่ อืมแต่ แต่แต่ ตรงนี้แล้ว แล้วก็

มันไม่ได้ไกลจากโรงพักไงตำรวจเขาไม่ดู

จ่ายมันจ่ายอยู่แล้ว โต๊ะบอลจ่ายเดือนนึงเท่าไหร่เรียก อืม
นั้นที่เลิกไปเขาสู้ไม่ไหวเขาขอสามสอง

ไม่แน่ใจว่าสาม มันสามแสนหรือสี่แสน

ลุงแล้ว มันเป็นไฮโลหรือว่าเป็นอะไร นี่ไงเดี๋ยว

ไฮโลเมื่อก่อนมีเสือมังกรด้วย
อ๋อเมื่อก่อนมีเสือมังกรด้วยแต่ทุกวันนี้ลูกค้าเขาส่วนใหญ่จะเป็นอะไร

มี มีทุกอย่างเนี่ยที่นี่

นะเขาก็ ก็อยู่อย่างนั้นที่เห็นเนี่ยเขาอยู่อย่างนั้นนะ

คนที่นั่งอยู่ไม่ใช่คนเฝ้าเหรอ ไม่ใช่คนเพิ่งเล่นมาแล้วก็ลงมา เพิ่งน้ำ
ฝึกกวาดฝึกอะไรซะ เปิด วันนี้ยังเปิดไหมเนี่ย เปิดก็ยังเปิด โอเค แต่งตัวนั่นๆไปก็
สัยแล้วไม่มีกล้องไม่มีอะไร เดินขึ้นไปธรรมดา ผมไม่ไม่ไม่พอใจกับ
การทำงานไม่ไม่ค่อยชอบใจกับการทำงานไงว่า เออคนในพื้นที่อะเดือดร้อน กับกับ อืม
ไอ้นี่ไม่ได้ช่วยช่วยอะไรไม่ได้ บางทีแบบมีคดงมีคดีอะไรเงี้ยไปฟ้องที่พระอินทร์เงี้ยก็ไม่ไม่ไม่ไม่คืบหน้า
แต่ถ้าคนในพื้นที่อะมีปัญหาอย่างเงี้ย ไวเลย ถ้าคนในพื้นที่นี่คือแบบว่า จะบอกว่าไงอะถ้าทำผิดนี่ก็คือโดนเลย แล้ว อืม
แต่ว่าพอไปคนพื้นที่ไปเดือดร้อนไปฟ้องไปอะไร แล้วมาบอกว่าโรงพักสีขาว
มาพูดว่าเป็นโรงพักสีขาวผมก็ไม่พอใจผมไม่ชอบเลย ไม่ถูก
ลักษณะที่เราเห็นบ่อนตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของบ่อนยังไงบ้าง มัน
เป็นมันมีแต่ไฮโลมีแต่ไฮโลแต่ว่าเป็นเป็นบ่อนที่ค่อนข้างก็พอได้แหละ
เป็นเป็นโต๊ะยาว ยาวสักประมาณ สี่ห้าเมตร เป็นโต๊ะยาวเป็นอ่าเป็นช่อง ช่องให้วางเงินนะสองช่อง
มีไอ้นี่อันเดียว
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ ต้องชิปไม่แลกชิปคือจ่ายจ่ายคือจ่ายเลย อืม

เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงพี่ ยี่สิบสี่

ชั่วโมงแต่ที่ว่าเรื่องของเรื่องอะที่มันมัน มันน่าคือ
อยู่ห่างแค่สองร้อยเมตรเองอย่างนี้

สองร้อยเมตรก็คือขี่ออกซอยสองแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปหน่อยเดียว

แต่สำหรับชาวบ้านเนี่ย
คนแก่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่กับบ้าน

แต่ว่าข้างบ้านตัวเองทำไมจับไม่ได้
ที่เราไม่พอใจใช่ไหมฮะ ใช่

หมวกกันน็อกนี่ตั้งตั้งด่านเนี่ย

ลักษณะของตึกของไอ้บ่อนเนี้ยเป็นยังไง

มีเอาไว้ให้รถมอไซค์รถไหลจอด
พอขึ้นไปชั้นบนก็เป็นบ่อน
มีห้องตู้มี

วัยลงวัยรุ่นก็มีเยอะยืนข้างล่างก็มี มี
มันมีพนักงานบ่อนมีเยอะ

ผลที่เราเอาไปมามาร้องเรียนกับไทยรัฐวันนี้เนี่ยเพราะว่า ก็นั่นแหละพี่ไม่มัน
มัน มันไม่ถูกอะ
แล้วอีกอย่างอะ ผมอะเคยไปแจ้งความ

เรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยพี่มันมันมีมันมีคดีความอยู่
แต่ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยว เขารู้
ไม่ไม่ได้บอกเขารายละเอียดเรื่องอะไรแต่เราเคยไปแจ้งความ อ่าเราเคยไปแจ้งความเคยไปแจ้งความ
แล้ว ไม่เราก็พยายามติดต่อพยายามติดต่ออยู่
พอเสร็จปั๊บ เขาเหมือนว่า ไม่มีผลประโยชน์อะมันไม่ได้
คดีมันคดีแบบไม่ได้อะไรเขาก็ ปล่อยไป

คือเราติดต่อไปก็ไม่รับสายไม่อะไรเหมือนว่า ให้เรารู้ไปเองว่าเออนะเรื่องนี้จะไม่ยุ่งไม่ทำแล้วประมาณนี้
อย่างเงี้ย อืม ตัวของบ่อนนี้เนี่ย

ปีได้มั้งเท่าที่รู้นะมันมีมานานกว่านั้นแล้วความจริงอะมันมีมานานอยู่
มากกว่าสี่ปี เราก็เห็นมันอยู่ตรงนี้มาตลอดใช่ไหมฮะ อ่า อ๋อ
ที่ ถามว่าเห็นไหมไม่ไม่เห็นไม่เคยเข้าไปไม่เคยยุ่ง
ไม่เคยเข้าไปยุ่งบ่อนนี้ก็เพิ่งจะมารู้เมื่อเมื่ออ่าช่วงปีใหม่เนี่ย
ที่เข้าไปนะแต่รู้อะมันมีนานแล้วรู้ว่ามันมีมานานแล้ว ไม่เคย ที่เข้าไปก็เพราะอันนี้เฉย เราเคยเข้าไปเล่นไหม ไม่เคย ที่เข้าไปถ่ายเพราะเขาถ่ายคลิปออกมาให้ ๆอ่าใช่
ๆเข้าไปก็ไปไปทำท่าแทงแทง
ผิดแทงถูกนั่นแหละ ปกติคนทั่วไปเขาเขาไม่ให้เข้าเลยเหรอ?
ให้เข้าให้ใครก็เข้าเดินเข้าไปเนี่ย อ่าส่วน ให้เข้าเลย อ๋อเดินเข้าไปเลย